แอดฟรีไม่เสียสตางค์
พิมพ์ไปเลยค่ะแอดไทยรัฐสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ

จะขึ้นคิวอาร์โค้ดมุมจอเราก็สามารถสแกนได้ง่าย
ส่งข้อความมาคุยกันฟรีค่ะว่า
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวสารที่เราเล่าสู่กันฟัง

เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ลุ้นรับของรางวัล
เดี๋ยวในช่วงวันจันทร์เริ่มต้นมาสัปดาห์ที่จะถึง
พรุ่งนี้เลย มีลุ้นกันอย่างแน่นอน
ตอบคำถามมารุ้นชิงรางวัลนะครับ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูพ่อหนุ่มคนนี้หน่อยถูกไหม
บอกเลยว่าดูเผินก็เหมือนจะปกติดี
แต่มันมีอะไรบางอย่างไม่ปกติ
ดูดีเห็นหรือยังว่าตรงไหนไม่ปกติ
อ่าถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวกลับมาตามตอบแบบชัดหน่อย
คู่กัดสะบัดข่าว
มาสนุกสนานกับเราคู่กัดสะบัดข่าว

ช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยหน่อยว่า

อันนี้คือรุมมาแบบนับไม่ถ้วนคุณชนะ

จนปากเนี่ยเจอบวมไปหมดเลยอะ
แบบนี้ต้องไปดูหน่อยว่าเจ็บขนาดไหน

เบียปืนมาดิเอาปืนมา เล่นพี่
แล้ว ไอ้เปิดด้วยเหรอ เปิดน้อง

วะโอ้เปิดปาก โดนต่อยทีเดียว

ไปโดนอะไรมาพี่ถึงได้ปากบวมขนาดนั้นล่ะครับ
โดนแตนต่อยสิคะคุณชนะ

ก็พยายามตะโกนบอกคนที่อยู่บนฝั่ง

ไม่ช่วยเลยเพื่อนเพื่อนไม่ช่วยเลยเพื่อน
เพื่อนก็บอกเขาต้องหนีเหมือนกัน
แต่เพื่อนเขาตะโกนมานะบางคนก็เถียงนะบอกว่าช่วยแล้ว

แล้วแต่ช่วยอย่างนี้ช่วยกลับบ้านไปก่อนไหม
แต่นี่เขาโดดไปทั้งเครื่องตัดย่าเลยเหรอ?

ปรากฏว่าไปเจอแตนที่เป็นเจ้าถิ่นนะคุณผู้ชม

ตัดหญ้าตามภาษาเขานะคะ สุดท้ายเจอแตนมาต่อยพี่เขาบอกนะห้าสิบต่อหนึ่งอะ โอ้โหรุมกันแบบนี้ไม่มีใครช่วยเลยค่ะ แต่พอขึ้นฝั่งมาได้เพื่อนๆก็ช่วยปฐมพยาบาลแหละ ครับ โอ้โหห้าสิบต่อหนึ่ง นี่นี่นี่
พี่เขาบอกแหมโดนต่อยซะปากเจอ

ใครดูอยู่แล้วไม่ทำปากเจอตามบ้างเนี่ยมีไหม

แอบเอามือรูปที่ปากตัวเองเหมือนกันนะ
ว่าปากฉันเหมือนของพี่เขาจะโดนแตนต่อยหรือเปล่า

เขาบอกว่ามันเป็นวิธีการที่เอาเหล็กในที่ถูกแตนต่อยออกเออ
วิธีการนี้ไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่ทราบจริง
เออก็เป็นวิธีการที่แต่ละที่เนาะเขาว่ากันไปนะ

อันนี้คือทำสตาร์ทเครื่องตัดย่า
ลองดูดิว่าเครื่องตัดย่ามันพังไหม
โดดลงไปในน้ำทั้งเครื่องตัดหญ้าเลย แต่พี่เขาบอกเลยว่ามันไม่น่ารอดนะคะ ผู้ชายคนนี้ดูแล้วไม่น่ารอดว่างั้นเถอะ น่าจะ เอ้ยรอดอยู่แต่ที่เครื่องตัดหญ้าเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วแหละเพราะลงน้ำไปแบบนั้นเนาะอะ ขำขำกันไปชาวเน็ตเองก็เออออกมาคอมเมนต์กันหลากหลายบอก จริงเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ขำ
ข่าว กลับมาในเบรกนี้คุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาทักทายพูดคุยกันได้ในวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
ฝากเตือนครับคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่อยู่แบบว่าติดถนนใหญ่แล้วมีลูกหลานเด็กน้องอะไรแบบนี้
เพราะยุคนี้สมัยนี้เด็กเขาไปติดในออนไลน์ถูกไหมแล้วชอบไปดูไอ้คลิปที่ชอบไปขอจังหวะสามช่า
ไม่ว่าจะเป็นขอรถบรรทุกก็มีรถไฟก็ขอกันมา
เด็กเขาไม่ทันได้คิดอะไรหรอกแต่อย่างนี้คุณจะเต้นสามช่าเหรอ
ฉันมีดนตรีในหัวใจพอพูดสามชาติปุ๊บมันออกอากาศ
กลับมาที่เรื่องของผมคือเรื่องของเรื่องถ้าเกิดว่าเด็กมันไปขอสามชาติอยู่แถวข้างทางอันตรายอาจจะเกิดขึ้น
เพราะเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเต้นแต่เกี่ยวที่ว่ารถใหญ่จะเฉียวเอาครับ
บ้านอยู่ไหน มาทำงี้เดี๋ยวรถก็ชนหรอกกี้นี่เกือบชนแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน นี่ ถนนใหญ่ ถนนใหญ่เลย น่ากลัวนะฮะ โอ้โหแล้วเด็กๆมายืนข้างทาง โอ้ ค่ะ
ทำอะไรกัน มาขอจังหวะสามช่า ขอแตรสามช่าจากรถบรรทุกแล้วมากลางคืน อ้าวค่
ไอ้หนูยิ่งอันตรายไปใหญ่ รถใหญ่เขาไม่ทันเห็นขึ้นมา

เฉียวชนมันจะเป็นอุบัติเหตุได้นะ
เมื่อกี้เจ้าของคลิปเขายังบอกเลยว่าเกือบจะชนอยู่แล้ว
ให้รีบกลับบ้านไปอย่ามายืนตรงนี้

เจ้าของคลิปเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่า
ตอนแรกเนี่ยเขาขับรถบรรทุกผ่านมาที่บริเวณสะพานท่าบุญมี
อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี

เด็กสามคนยกมือขอจังหวะสามชาติในระยะ กระชั้นชิด

ใจเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะสนุกด้วยหรอก

ตอนแรกไม่เห็นจนระยะเข้าไปใกล้อย่างที่เขาบอก
กระชั้นชิดแล้วถึงจะเห็น
เขาเลยรีบจอดรถข้างทาง

จริงค่ะเพราะถ้าหากว่าครั้งนี้ไม่เกิดเป็นอุบัติ
แต่ถ้าประมาทหวาดเสียวแบบนี้อยู่
ก็อาจจะเสี่ยงเกิดเป็นเหตุ เพศ ภัยที่ไม่ดีได้บ้านอยู่ ไหน

ต่อกันที่เรื่องที่ถูกพูดถึงมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
กรณีที่มีผู้ปกครองท่านหนึ่งไปแจ้งความบอกว่าถูกพี่
ที่เขาเป็นพันโรงที่โรงเรียนลวนหลามลูก
เหตุการณ์นี้เป็นยังไงเล่าสู่กันฟังเพื่อเตือนภัยกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าเรื่องนี้เราไม่ได้กล่าวหาใคร
ไม่เข้าข้างใครด้วยแต่เล่าให้ฟังถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงชั้นปหกโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการ เดินทางมาพร้อมกับทนายความ
มาแจ้งความกับตำรวจสภบางเสาทงบอกว่า
อยากให้ดำเนินคดีกับนายมณ์เทียนเหมืองทอง
ซึ่งเป็นนักการพันโรงของโรงเรียน
ข้อหาอะไรอะข้อหากระทำอนาจารย์เยาวชนอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
เรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงผู้ปกครองเขาบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ
ตอนนั้นคุณครูประจำชั้นโทรมาบอกว่า
ลูกสาวถูกพันโรงกระทำอนาจารย์
คือเด็กเนี่ยไปพูดให้เพื่อนในห้องฟัง
พูดไปพูดมาเรื่องถึงหูครูไงเลยเป็นเรื่องเป็นราว
ทีนี้ผู้ปกครองรู้คุณพ่อรู้ก็เลยเค้นถามน้อง
น้องก็บอกพ่อว่าถูกอนาจารย์จริงนะคะ
วันเกิดเหตุมันเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าวันนั้นเนี่ย

พันโรงคนที่ถูกกล่าวหานี่นะเขาบอกว่า
เขาได้ขับรถของโรงเรียนไปส่งเด็กแต่ละคน
จนเหลือลูกสาวของผู้เสียหายนี่แหละเพียงลำพัง
แต่ตอนสุดท้ายค่ะพันลงคนนี้ขับรถออกนอกเส้นทาง
จอดในซอยเปลี่ยวแล้วก็กอดหอม
ลักษณะเหมือนกับจะขัดขืนน้องเขา
แต่น้องเองเขาก็ขัดขืนเหมือนกันไม่ยอมง่ายนะคะ
จากนั้นคุณลุงพันโลงคนนี้ก็ไปซื้อเบียร์มาดื่ม
แล้วก็ไปส่งลูกสาวภายหลัง
น้องบอกตกใจมากนะคะแต่ไม่จบแค่นั้นไง

ก็คือคุณลุงพานโรงเนี่ยแชทข้อความมาคุย
แรกก็คุยเหมือนถามถ่ายทั่วไป
แต่หลังมาเริ่มเป็นข้อความในลักษณะชู้สาวค่ะคุณชนะ
บอกคิดถึงบ้างแหละตัดเพาะอะไรบางอย่างบ้างแหละ
แล้วพยายามที่จะวีดีโอคอลหรือคอลหาน้องด้วยนะ

คุณแล้วไม่ใช่แค่คนเดียว มี ข้อมูลว่ายังมีนักเรียนหญิงอีกรายหนึ่งถูกคุณลุงพันโรงคนเดียวกันนี่แหละ ยังมีอีกเห รอ
จับหน้าผากรูปหน้าผากตอนไปส่งบนรถตู้แล้วก็ถามว่าเป็นรอบเดือนหรือยัง

เขาก็ตกใจไงคุณชนะก็เลยมาเล่าให้ผู้ปกครองฟังก็เลยมาคุยกันสองคน
ผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคนนะ ค่ะ
ทีนี้ผู้ปกครองทั้งสองคนเนี่ยก็มาหาคุณตำรวจนะคะแล้วก็ต้องไปคุยกับทางโรงเรียนด้วย
ทางโรงเรียนก็ให้ผู้ปกครองไปเจรจาอยากให้จบเรื่อง
เพราะเกรงว่าจะกระทบกับชื่อเสียงโรงเรียนแล้วก็รับปากอยู่
เขาก็บอกว่าเอางี้ละกันเพื่อความสบายใจเดี๋ยวจะไล่พานโรงคนนี้ออกไป
แต่แค่ไล่ไม่ดำเนินคดีตามกฎหมายไงสุดท้ายพันโลงคนนี้ก็กลับมาที่โรงเรียน
ในสภาพเมาเหล้าโวยวายคมครูครูนักเรียนไปอีก ก็คงจะโมโห
ปกครองก็เลยรู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วเรื่องความปลอดภัย
รวมตัวกันมาแจ้งความนี่แหละนะ
เห็นบอกว่าล่าสุดนี่ก็ นายมณ์เทียนที่เป็นพันโรงเนี่ย

ก็คือไปพบคุณตำรวจแต่เขายังให้การปฏิเสธ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าเด็กไม่อยากลงจากรถ

คือแต่ขับไปนอกเส้นทางอันนี้ต้องอธิบายให้ได้

อีกอย่างหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตมาเอาแล้วไปกอดไปหอมเด็กจริงหรือเปล่า
คุณลุงพันลงคุณลุงมณ์เทียนเนี่ยบอกว่าไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวเด็ก

แต่คุณชนะบอกแล้วว่ามันก็ต้องอธิบายว่าขับนอกเส้นทางทำไม
พอให้ข้อมูลแบบนี้คุณตำรวจก็เลยคุมตัวนายมณ์เทียนไปชี้จุดที่ขับรถออกนอกเส้นทางนะคะ

ทางคุณตำรวจก็จะเชิญสหวิชาชีพมาสอบปากคำเด็กนักเรียนอีกทีนึงนะคะ
แล้วก็จะได้ใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นการดำเนินคดีต่อไป
ก็ต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องทุกฝ่ายนะคะ

เพราะว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีข่าวหนึ่งที่น่าตกใจ

แมลงสาปกัดคนได้จริงหรือเปล่า

บอกว่าแมงสาบมากัดเขาแล้วมันเกิดอาการแพ้
เรื่องนี้มันมีข้อมูลที่น่าสนใจ

ก็แมงสาบใครก็เคยเห็น
แต่ถามหน่อยเคยโดนแมงสาบกัดเหรอ?

คือมันมีกรณีที่หญิงสาวชาวพม่าถูกแมลงสาปกัด
แล้วมีอาการแพ้รุนแรงจนต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลถูกไหม
ทีนี้ครับหลายคนตั้งคำถาม
แมลงสาปมันกัดได้จริงหรือเปล่า นั่นสิ

แมลงสาปส่วนใหญ่มันไม่กัดคนหรอกครับ
แต่มันจะแทะแทะอาหาร
แทะอะไรที่มันแบบว่ามันชอบกินพวกไอ้เศษอาหาร

เออแต่อย่างนี้ฮะมีข้อมูลที่น่าสนใจออกมาจากศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิง
รพันธ์โภชนกูลผอศูนย์ความเป็นเลิศ
ด้านโรคภูมิแพ้โรคหืดและระบบหายใจโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เขาเนี่ยเผยว่านี่ แมงสาบมันอันตรายเพราะมันเต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรียและสิ่งสกปรกมากมาย

อีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่มีสารก่อให้เกิดภูมิแพ้มากเป็นอันดับสองรองจากไรฝุ่น

เนี่ยฮะแล้วไอ้อาการที่สาวชาวพม่าในข่าว
ที่ประมาณว่าแพ้เกิดอาการแพ้ตามผิวหนัง มันเกิด
มันอาจจะเกิดจากการที่ไปสัมผัสกับหนามหนามบนขาแมลงสาบที่มีความแข็งและแหลมคมซึ่งไอ้ตรงนั้นน่ะ จุดศูนย์รวมของเชื้อโรค
ก็ใช่สิมันเดินไต่ไปทั่วนะมันไม่รู้ไปเหยียบอะไรมาบ้าง

คุณชิสา เคลียร์กับผมไม่จบ แมลงสาบที่ไหนมันใส่รองเท้า ทำไมอะ ค่ะ อ๋อ
ใช่เดี๋ยวฉันลืมไป มันไม่ใช่คน

โอ้ยคุณชิสาอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ คุณผู้ ชมเขาเขวหมดแล้วไม่อยากให้เครียดไม่อยาก ให้เครียดกัน
จะเล่าให้ฟังไอ้อาการแพ้แมงสาบมันจะมีดังนี้
คัดจมูกเรื้อรังสองคันจมูกคันตาสามไอไม่หยุด
หายใจไม่อิ่มห้าแน่นหน้าอกหกผื่นบวมแดง
ปวดตามร่างกายอาการต่างในลักษณะของการแพ้แมลงสาป
ทำเป็นเล่น กันไป แต่ ยังไงซะ ทำอย่างนี้ดีกว่า ค่ะ อะ รักษาความสะอาด
รักษาบ้านเรือนให้สะอาด ใช่ค่ะอย่าทิ้ง กองชามชามที่ทานแล้วไว้
ในซิงค์เนี่ยตัวการเลยนะคะล้างให้สะอาดให้เรียบร้อย
ทำความสะอาดดีก็ไม่มีปัญหาเองนะคะ
เมื่อไหร่ก็ตามเจอแมลงสาบบินเนี่ยโหหล่อนมากเลยนะ
เพราะว่ามันบินแบบไร้ทิศทางเราไม่รู้หรอกครับมันจะมาทางไหน
ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากแมลงสาปนะคะแต่เรื่องนี้ไม่รอดสิ
เพราะว่าเจ้าของบ้านคนหนึ่งเขางงมากเลยว่าอะไรมีผู้หญิงแปลกหน้าเนี่ย
มายืนกดกริ่งอยู่หน้าบ้านมาตอนกลางคืนแถมตะโกนด่าทอด้วย

เพราะไม่ยอม ไม่ยอมออก

เอาเป็นว่าพรุ่งนี้บุกเข้าไปเลยจากข้างใน
ก็คือเอาเก้าอี้ต่อด้วยชุดอรินทราชยี่สิบคน
ก็คือมึงต้องตายให้ครบ

จัดนรกอยู่ในบ้านและแอบใช้บ้าน เอกสารสักใบยังไม่มี กล้านอนไป

เฮ้ยงงไปหมด

เสียงที่ได้ยินเนี่ยก็คือเป็นเสียงที่

แต่มันไปเข้ากล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าบ้านของผู้เสียหาย
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยศรีนครินห้าสิบห้าเขตประเวศนะคะ
แม้จะเป็นภาพขาวดำแต่ก็เห็นพฤติการของผู้หญิงคนนี้ชัดเจน
เดินมาบ่นมาตามทางแล้วก็มาถึงหน้าบ้านกดกริ่ง
เปิดช่องใส่จดหมายแล้วเหมือนพยายามจะเข้าไปในบ้านด้วย
จะเปิดประตูด้วยแต่ว่าไม่สำเร็จจากนั้นเธอก็ตะโกนด่าทอเลยค่ะคุณผู้ชม
จับใจความได้ไหมล่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือมันมีอยู่ประโยคนึงที่น่าสนใจคุณชิสาเขาบอกว่าเจ้าของบ้านต้องนอนนอกบ้าน
มันหมายความว่ายังไง พยายามแอบอ้างหรือเปล่า ก็นั่นน่ะสิ
อันนี้คือคิดจินตนาการตามนะ ถ้า พยายาม ทำความเข้าใจ
ถ้าเธอคนนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านตัวจริงแล้วอยู่มาพูดอย่างนี้แล้วตัวเองอยู่นอกบ้านเนี่ย
เหมือนเธอแอบอ้างว่านี่จริงเธอคือเจ้าของบ้านแต่เข้าบ้านไม่ได้อย่างนี้เหรอ
เธอก็บ่นพึ่มพำไปซึ่งนี่แหละเราก็ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
แต่เจ้าของบ้านตัวจริงเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผู้หญิงคนนี้มายืนกด
ของบ้านเนี่ยคนนี้เจ้าของบ้าน ค่ะ
เขาบอกว่าบ้านเลขที่หกบ้านหลังนี้เนี่ยบ้านผมแต่มีผู้หญิงแปลกหน้าที่ไหนไม่รู้
มากดกริ่งแล้วก็ตะโกนด่าทอแบบนี้ทุกคืน ขู่ฆ่าก็เคยมีมาแล้ว
เขาน่ะเจ้าของบ้านบอกโอ้โหแบบนี้ระแวงก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แต่พอคุณตำรวจเข้ามาถึงก็บอกเขาว่าทำอะไรไม่ได้ดำเนินคดีไม่ได้เพราะยังไม่มีอะไรเสียหาย
แต่ถ้าถูกก่อกวนอีกก็โทรศัพท์มาหาคุณตำรวจได้ให้มาช่วยไล่ได้
นี่ก็เป็นคำแนะนำของคุณตำรวจเขาก็ต้องให้ความเป็นธรรมหรือความเข้าใจของคุณตำรวจด้วย
บางทีเขาก็ต้องทำงานที่ต้องตรงไปตรงมาถูกไหมฮะทีนี้เจ้าของบ้านก็เชื่อว่า
ผู้หญิงคนนี้น่าจะไม่ปกติแหละสติน่าจะไม่ดีนะคะ
ถ้าหากว่าใครเป็นญาติหรือว่ารู้จักเนาะก็อยากจะให้พาไปรักษาหรือว่าให้ดูแลใกล้ชิดหน่อย
เพราะว่าไม่รู้ว่า ไปทำแบบนี้กับบ้านอื่นไหมแล้วมันอาจจะทำให้ เกิด ความเสียหายมากขึ้นต่อไปก็ได้ ไม่ยอมออกดันขึ้น มาที
หรือเธอคนนี้อาจจะถูกทำร้ายร่างกายก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นช่วยสอดส่องดูแลกันด้วยนะคะอืม ครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างครับคือในช่วงรอบสัปดาห์สักสองสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็จะมีข่าวเรื่องของลืมเด็กในรถใช่ไหม

เห็นบอกว่าล่าสุดมาอีกแล้วแต่ว่าไม่ได้ลืมในรถกลายเป็นว่าลืมเด็กลืมลูกเอาไว้ที่ปั๊ม
หนูชื่อก้าวเหรอลูกแล้วคุณพ่อชื่ออะไรลูก

แม่แตนแม่แตนกับพ่ออาร์มนะครับ ถ้าดูไลฟ์สดของเรื่องจริงนครนายกอยู่นะครับ
คุณลืมลูกไว้นะครับที่ปั๊มปตทนะครับตอนช่วงเวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดนะครับ
น้องร้องไห้ไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้พนักงานกำลังให้น้องเล่นของเล่นนะครับ
พนักงาน ให้น้องเล่นของเล่นอยู่ นะครับช่วยแชร์ออกไปหน่อยนะครับ
คุณชิสาค่ะ
ช่วยฟังหน่อยสิครับพ่อเนี่ยพ่อชื่ออะไรนะ

เฮ้ยคุณก็ชื่ออามนี่
ชื่อเล่นชื่อเดียวกันเลย เขาบอกไหมว่าชื่อจริงอะไร เออ

ลูกพ่อ ลูก
คุณ คุณมีลูกโดยไม่รู้ตัวเหรอ
บ้าบอไม่มีลูกไม่ใช่ลูกผม
ชื่ออาร์มเหมือนกันแต่ไม่ใช่อาร์มชนะ
ใช่แต่อย่างนี้ครับน้องคนนี้น่าสงสาร
คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ
แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วต้องมาเล่าสู่กันฟังเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
ตำบลพรมณีจังหวัดนครนายก
ไปสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มนั้น
คาดว่าน่าจะพัดหลงกับผู้ปกครอง
สอบถามชื่อน้องก้าวฮะน้องก้าวเนี่ยนะฮะ
หลงมาไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อแม่ไปไหน
ทีนี้ยังไงล่ะทางพนักงานร้านสะดวกซื้อก็ต้องพามานั่งตรงนี้ก่อน
แล้วก็เอาขนมให้กินพูดคุยกับเด็กเขาจะได้หายตกใจนิดนึง
แล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์ก็คือเหมือนกับว่าไลฟ์สด

เพื่อตามหาตัวคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของเด็กให้มารับที่ปั๊มนั่นเอง
ซึ่งเรื่องนี้ก็เผยแพร่ผ่านเพจเรื่องจริงนครนายก
เอาล่ะในเมื่อเป็นข่าวเป็นข่าวออกมาแล้วสุดท้ายเอาพ่อแม่เขาก็มารับนะแต่
อยากรู้จังเลยไอ้ช่วงที่เกิดเหตุอะ ช่วงที่ ลืม น้อง เขาเนี่ย จริงป่ะ ฝั่งบ้านใหญ่ๆอะที่ ทาง แมนอยู่อะ
มันเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดไหม

นี่คือแม่ของน้องก้าว ที่ขับรถเข้ามาในปั๊มแห่งนี้
จังหวะนั้นแม่จอดรถแล้วเดินลงมาเพื่อ

ไปดูอีกมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิด
จะได้เห็นนะครับนี่เปิดประตูแล้ว

น้องก้าวเปิดประตูออกมาแล้ว
ปิดประตูเสร็จปั๊บออกสตาร์ทปุ๊บวิ่งเลย

น้องวิ่งไปร้านสะดวกซื้อคงจะไปซื้อหาขนมกิน

พอได้ขนมขนมมาเอาเหมือนว่าน้องอาจจะจำไม่ได้ว่า
เฮ้ย รถจอดไหนนี่เห็นไหมเดินแล้ว โตเตะแล้ว ดู งงๆนะ

รถหนูแม่หนูอยู่ไหน
หาไม่เจอแล้วล่ะครับ

มันจะมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ตัวคุณแม่

ขณะที่แม่กลับไปที่รถเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหม
ความที่ว่าเคยชินคิดว่าลูกอยู่ด้านหลังอยู่แล้ว

ก้าวเอ้ยก้าวก้าวยังดูมือถืออยู่ป่ะลูก
เพราะว่าได้ยินเสียงมือถือเปิดคลิปเปิดเพลงอะไรบางอย่างอยู่
ก็คิดว่าลูกยังอยู่โดยที่พูดไปโดยที่ตามองข้างหน้า

แล้วก็ปกติเนี่ยเรียก

ก็กลายเป็นว่าคิดว่าลูกอยู่หลังรถเหมือนเดิม

นั่นแหละครับพอกลับไปที่บ้านปัญหาเกิด

แต่อย่างนี้จะเล่าถึงที่บ้านให้ฟังว่า
เรื่องของเรื่องเมื่อแม่กลับไปที่บ้านแล้วเนี่ย
โอ้โหแม่ก็ไม่ทันรู้ตัวว่าลูกน่ะ

ไปครัวเพื่อทำกับข้าว
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวลูกก็คงจะเดินตามลงมาเอง
และประกอบกับว่าเหมือนกับเพื่อนบ้านหรือญาติ

ลูกเธอน่ะอยู่ที่ปั๊ม
เขาออกเพจดังไปทั่วนครนายกแล้ว

ค่ะ เอิญมา เหยียบอัดในตัสมาเลย
เนี่ยค่ะสุดท้ายก็ได้เจอกันแล้วก็รับลูกกลับบ้านไป
ก็เป็นอุทาหรณ์นะไม่ได้มาว่าคุณแม่อะไรยังไงนะ
มาเล่าเรื่องนี้สู่กันฟังเพื่อเป็นบทเรียนร่วมด้วยกัน
เอาจริงคุณแม่เขาก็ไม่ได้ลืมลูก

เผลอบ้างเพราะฉะนั้นเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง
เพื่อให้ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ทุกคน
มีสติที่จะอยู่กับเด็ก

แล้วเด็กเองจะไปไหนมาไหนก็ต้องบอกพ่อแม่ด้วยนะ

อาจจะไปไหนบอกแม่ด้วยนะอะไรอย่างนั้น

อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมงานนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าแปลกเหมือนกันนะ
ปกติแล้วสารพระภูมิเก่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทิ้งใช่ไหมคะ

แต่คุณลุงคนนี้เขาเห็นว่าสารพระภูมิเนี่ย

ก็เลยเก็บสะสมมาทำเป็นรัวบ้าน

มีทุกสีเลยคุณเลือกเลยมีทุกเฉดสีเลย
ถูกค่ะสีทองก็มีสีส้มสีน้ำเงินหลากหลายมากมายนะ
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสารพระภูมินะคะ
ที่เจ้าของบ้านก็คือคุณลุงอำนวยจ่างสกุลอายุเจ็ดสิบแปดปี
เก็บสะสมมาเอามาประดับตามหัวเสา
แล้วให้มันเป็นแนวกำแพงบ้านของตัวเอง
อยู่ในพื้นที่หมู่สิบตะมนต์ไม้ดัดอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ชาวบ้านบางคนบอกเออลุงก็ชอบก็ดีนะ

โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนจะได้เห็นเจ้าของ
แล้วมายืนเพียบเรียงเป็นโอ้โห
คุณลองนึกภาพนะเจ้าของแต่ละหลังแต่ละหลังแต่ละหลัง
มายืนโบกมือบ๊ายบายเนี่ย
แล้วเวลาบางคนเคารพเจ้าที่เจ้าทางใช่ไหม
ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางไห้สรรพภูมิทุกครั้งที่เห็น
ถ้ามาผ่านบ้านลุงต้องหยุดไหว้ตลอดทางไหมคะ
ประมาณว่าไหว้เป็นสิบรอบนะเอาจริง
เนี่ยสิแต่ว่าเอาล่ะก็เป็นความชอบของคุณลุงอำนวยเนาะ

คุณลุงบอกทำแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้วคุณชนะ
แต่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปอย่างไร
สารพระภูมิแต่ละหลังก็ยังดูสวยงามอยู่เสมอ
ดูคุณลุงภูมิใจในการนำเสนอแล้วก็พาเราชมเนาะ

แรกชาวบ้านระแวกนี้ก็อาจจะแอบหวัดกลัวอยู่บ้าง
แต่พอวันเวลาผ่านไปไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่
ทุกคนก็เลยชินหูชินตากลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
เรื่องลี้ลับที่มันสิง สถิต อยู่กับศาลพระภูมิ เนี่ย ไม่กลัว เออเออเออเออมี บ้างไหม
ไม่มีเพราะว่าก่อนที่จะนำสารพระภูมิเก่ามาติดตั้งตรงนี้นะ
คุณลุงมีการสวดถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เหมือนกับเป็นแค่ปูนปั้นเป็นรูปปั้นปกติทั่วไป

ก็เลยไม่เคยมีเรื่องผิดปกติเลย
ค่ะโอ้ไม่สนุกเลย
อะไรล่ะคุณจะให้มันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวมีสักเรื่องหนึ่งมาเล่า
บ้านคุณไหม ไม่เอา ไม่เอาก็เล่าเรื่องบ้านผม
มาเรื่องนี้ดีกว่าเป็นอุทาหรณ์ของคนใช้รถ
เวลาจะจอดรถเช็คให้ดีนะ
ไอ้ทางเอียงบางทีมันเอียงนิดเดียวมันไหลได้เลยนะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ดึงเบรกมือครับ
มันมันแกเล่น
ต้องใช้คำนี้จริงสภาพ คือหน้าจุ่มลงไปแล้ว
เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาลืมดึงเบรกมือฮะ
แล้วจอดเอาไว้ตรงนี้คงจะเป็นทางลาดพอดี
เราไม่เห็นภาพนะว่ามันไหลไปยังไงแต่ด้วยความที่
มาเจออีกทีเจ้าของรถนะมาเจอรถเขาอีกทีก็คือ
หน้าทิ่มจมลงไปแล้ว ค่ะเกือบมิดคันนะ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงเขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดชมวิวในสวน
ประวัติศาสตร์พลเอกเปรมตินสุรานนท์ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ก็คงจะไปเที่ยวชมอย่างเพื่อนบอกว่าตรงนี้นี่แหละที่เป็นจุดที่จอดรถ
ที่สำคัญถ้าเป็นรถเก่งนะผมขออนุญาตนิดเดียวแล้วกัน
ถ้ามันเป็นเกียร์แบบว่าเกียร์อัตโนมัติเข้าที่ตัวพี ผมเชื่อว่ามันอยู่
เอาอยู่ แต่ปัญหามันอาจจะไปอยู่ที่ตัวเอ็น ก็ต้อง
ตัวเอ็นเนี่ยไหลแน่ โอ้ยไหลแน่นอนล่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นเกียร์กระปุก ดึงต้องดึงเบรกมือนะ
หรือไม่ก็เข้าเกียร์แบบสับเกียร์เป็นเกียร์หนึ่งเอาไว้
แต่มันจะอันตรายตรงที่เวลาคุณสตาร์ทแล้วรถมันจะกระชาก

กันไปเรื่องของการจอดรถเนาะ
มาดูเรื่องของน้ำท่วม
บางคนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเวลานอนเราก็อยากจะนอนให้แบบ
หลับลึกหลับยาวนอนให้เต็มที่ใช่ไหมคะ
พี่คนนี้เหมือนกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน้ำจะมาแค่ไหน
หลับขนาดนี้หลับไม่ตื่น
ไม่มีหรือเปล่าพี่คะ เอ้ยก็เร็วสิคะน้ำท่วมขนาดนี้ลอยมากับฟูกที่นอนเลยอะ เฮ้ย ไม่เอาสิ
หลับยาวจริงอะ เออหลับแบบดูท่าสบายด้วยนะคะ โอ้โหยังกับนอนอยู่บนแบบว่าไอ้ที่ลอยน้ำอะบนพูลวิลล่า เออเป็น

เกินไปจริงแต่ต้องขอบคุณที่เขาทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้เราชมกัน

เขายังสบายดีเขาหลับแล้วตื่นด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าทำคอนเทนต์มาให้เราเห็นถึงทักษะของการลอยน้ำได้แบบนี้นะ

ดูเรื่องนี้กันบ้างฮะน้องคนนี้เอ๊ะเขาเต้นให้ใครดูครับเนี่ย

แล้วโอ้โหลิงนิ่งมากนะ

คือปกติเนี่ยเวลาเราดูสัตว์
เราก็จะดูความน่ารักความตลกของมัน

ลิงเสียบัตรมาดูคน

สรุปว่าลิงมาดูคนหรือคนมาดูลิง

ยกมือขึ้นมาแบบนี้แล้วจะพาไปกินปิ้งย่างดีกว่าคุณชนะ

แล้วอยู่ไม่ไกลอยู่รอบกรุงนี่เองนะคะ

ติดตามกันเลยในช่วงสบัดรอบกรุง

สาขานี้ก็คือสาขาสะพานพุทธ
นะคะ แต่สาขานี้มันดีตรงที่ว่า
หลากหลายนะคะมีเมนูทั้ง

แล้วก็จะราดไข่ลงไปแล้วเพิ่มความหอมความมันก็คือเอาเนยตักเป็นก้อนลงไปเลย
จะบอกให้อย่างนี้ร้านนี้เนี่ยมันมีมากมายให้เลือกเยอะ
แล้วเนยเนี่ยเขาให้มาเป็นชิ้นเป็นชิ้นคุณเลือกได้เรื่อยนะ
สั่งได้เรื่อยนะราคาไม่แพงหัวหนึ่งคนละสองร้อยสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นน้ำน้ำรีฟิลก็สามสิบเก้า
คุณจะกินน้ำอะไรก็แล้วแต่คุณหรือคุณจะผสมหมดอะ
คุณเคยกินผสมหมดไหม กดไอ้นี่นิดกดไอ้นี่หน่อยกดไอ้นั่นนิดกดไอ้นี่หน่อย คือ

ก็อร่อยมันอร่อยอีกแบบบอกว่าอร่อยจริงร้านนี้
ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านจริง
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
ร้านนี้อยู่ที่สาขา สะพานพุทธ

จันทร์ถึงอาทิตย์ไปได้เลย

อยากให้ติดตามกันด้วยรายการต่อไปของเรานะครับ

ร้านนี้นายจ่อยปลาร้าสับ

จากการนำปลาร้าของดีเมืองสุพรรณ

เวียนขายห้าตลาดนัดเลยนะครับ

พี่ไก่เจ้าของร้านลาออกจากงานประจำ

แล้วแกนำปลาร้าสับมาต่อยอดดัดแปลงและลองขายได้สูตรมาจากคนรู้จัก

คือคนมาแห่รอซื้อเยอะจริง

แล้วก็ทำขายในช่วงเช้าในเขตต่าง
เขาบอกนะจากตอนแรกที่เคยขายนะจากสามร้อยบาทได้ไม่เท่าไหร่
แล้วขยับมาเป็นวันละหมื่น ทำได้ยังไงต้องติดตาม โอ้โห
ต่อด้วยการที่ไปกินข้าวต้มแห้งคุณนิดที่ร้านดังร้านนี้ว่ากันว่าสามชั่วโมงหมดนะคะ
เชฟเนี่ยเป็นเชฟดีกรีเลอกอดงเบลอ
กาดองเบอร์ใช่อ๋อที่แบบว่าเป็นสอนทำอาหารดังอะนั่นแหละแต่ว่าเขาเจอกับโควิดไงก็เลยมาเปิดร้านนี้นะ
จุดเด่นของร้านนี้ก็คือว่าหมูกรอบค่ะหมูกรอบเขาทำด้วยความพิถีพิถัน
เอาไปย่างกว่าสามชั่วโมงไม่ให้อมน้ำมันแล้วมาหมักซอสสูตรพิเศษนานข้ามคืน
ยังไม่หมดนะคะยังมีหมูบะช่อรสชาติเข้มข้นพริกไทยเรียกว่ารสชาติดีกลมกล่อมน้ำซุปก็อร่อยมากนะคะ
เชฟเนี่ยเขาใช้ประสบการณ์ในการทำมาสร้างธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ทั้งหมดทั้งมวลติดตามได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้นะคะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองบอกเลยตรงนี้ว่า
ดูก่อนรวยก่อนค่ะ
เปลี่ยนอารมณ์มาดูความน่ารักของน้องหนู

เด็กเวลาเขาใจถึงเขาก็ไม่กลัวอะไรหรอกนะอะไรที่มันแบบว่าดูแล้วน่ากลัวจับเล่นได้เฉยเลย

น้องเขารู้ไหม

ไม่แน่ใจแต่น้องเล่นจับเพลินเลย
น้องนะครับเด็กคนนี้นะชื่อว่าไอลิน

อายุแค่เก้าเดือนแต่ไอลินจับเล่นเพลินเลย

ลินคิดว่าเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เหรอคะลูก
จับเล่นจับดึงไอ้กบตัวนี้จับดึงมันก็ยืดดีอะ
จะจับให้ถูกแล้วกันไอ้หนูเอ้ย
หมายถึงจะจับ หมายถึงจับแข้งจับขาตัวเองมาดึงมันก็ยืดหมดนะ
แต่เด็กเขาไม่กลัวเพราะเขาไม่รู้หรอกมันคืออะไร
พอโตขึ้นแล้วอุ้ย เดี๋ยวคงรู้เองไงไอลิน ทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้เออ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการรีวิวบ้างดีกว่า
บอกรีวิวตัวเองแบบเจ็บเจ็บขนาดไหนไปดูค่ะ
โอ๊ยเนี่ยปั่นจักรยานให้มันตรงทางก็ดีอยู่แล้ว
จะให้สัมผัสถึงความสวยงามธรรมชาติ

สัมผัสแบบใกล้ชิดดมยอดย่าด้วยปลายจมูก

นี่ไงแล้วก็จบไปแบบนี้เลยคุณผู้ชม
หนูเพื่อนต้องวิ่งตามแล้วแล้วเจอไหมเจอ
สภาพคือกิ้งเกลือกอยู่กับพื้นดิน
เป็นการรีวิวธรรมชาติแบบเจ็บแต่สบายใจ
อย่าทำอีกนะครั้งเดียวพอนะคะ
ตอนนี้คงไม่ได้ทำแล้วเพราะอยู่โรงพยาบาลค่ะ
หยอกเล่นคุณผู้ชมคอนเทนต์เขาสนุกเนาะ
อ่ามีอะไรอีกไหมมีมีอีกมีอีก
เรื่องดีรอคุณผู้ชมอยู่เรื่องดีรอคุณผู้ชมอยู่
เรื่องนี้เขาบอกว่ายังเจ็บไม่จบเจ็บไม่จำ
เพราะฉะนั้นต้องไปดูว่ายังไง
โอ้โห หนูเอ้ยดูหมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวา
โชว์ความสวยแต่น้องเขาก็น่ารักนะ

สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาให้ ดู ระเบียงอุ๊ยรีวิว ระเบียงบ้าน

เจ็บนะครับเอาผมบอกให้เลยว่าเจ็บนะครับ
คือทุ่มเทเราเข้าใจนะคะ

ฝึกไว้หนูตรงไหนมันอะไรยังไงเราจะได้รู้

โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอคุณชนะ
บางทีนะคนเราเราไม่รู้ตัวหรอก
ไอ้แข้งขาเราไปโดนอะไรบ้างอะ
ไอ้แผลเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เราจดจำได้ว่า

เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตอะไรมาบ้าง
แข้ง นี้ได้จากการหกล้มถูก เออ
เออแบบนี้

อุ้ย จะเพิ่งกระอักเลือดคุณชนะ
คุณผู้ชมติดตามกันมาโดยตลอดเลยค่ะ
อย่าลืมนะส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราเนี่ยมีลุ้นรับรางวัลด้วยนะ

ปิดท้ายตรงนี้ด้วยความน่ารักของน้องแมวเล่นฝาครอบค่ะ

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ